คุณผู้ชมคะวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ

รามอเตอร์สองที่นั่งขัดข้องกลางอากาศแล้วตกลงกลางเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์นะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
กู้ภัยต้องจัดทีมระดมกำลังค้นหากันข้ามวันค่ะ
เมื่อวานเนี่ยช่วยคนเจ็บได้ส่วนวันนี้เจอร่างผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ญาติทำได้แค่ร้องไห้จริงนะคะ
หลังจากที่กู้ภัยร่วมกตัญญูกู้ศพขึ้นมาจากน้ำ
กลางเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
นี่คือภรรยาและลูกของคนตายนะคะ
เขาบอกมันกระทันหันเกินไปไม่มีเวลาให้เตรียมใจเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพมนาหวานจังหวัดลบบุรีและกู้ภัยร่วมกระตันยูเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุพารามอเตอร์ประสบอุบัติเหตุ
ตกลงกลางเขื่อนป่าศักดิ์ในพื้นที่ตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคม
พารามอเตอร์มันจะเป็นเหมือนร่มร่อนนะคะ
แล้วก็มีที่นั่งแล้วก็สามารถบังคับทิศทางร่อนไปมาได้

เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกู้ภัยนับร้อยชีวิตแล้วก็อุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำ
นำเรือท้องแบนออกค้นหากันต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้เลยนะคะ
เมื่อวานช่วยคนเจ็บได้คนเจ็บเนี่ยเป็นคนขับ
คือนายประสิทธิ์วงสามารถอายุห้าสิบหกปี
อาการสาหัสนะคะหายใจติดขัดเพราะว่าร่างเนี่ยตกกระแทกน้ำอย่างแรง
ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนผู้สูญหายคือนายมานพสกุลอิงครัฐอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ค้นหาตั้งแต่เมื่อวานเย็นจนถึงวันนี้
ไปเจอร่างลอยคว่ำหน้าอยู่ช่วงบ่ายสามโมง
ใกล้กับจุดพารามอเตอร์ตกประมาณสักยี่สิบเมตรนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยน้ำลึก ห้าถึงหก เมตรเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ร่วมกระตันยูก็นำร่างขึ้นมาส่งชนะสูตร
สภาพศพที่ยังสวมหมวกกันน็อกใส่รองเท้าบูธ
ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดนอกเหนือจากการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ทีนี้ระหว่างนำศพขึ้นมาจากน้ำแน่นอนครอบครัวของผู้สูญหายที่เขา
เขาหวังใจแหละว่าจะได้เจอแบบมีชีวิตอยู่
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ
ภรรยาผู้ตายบอกว่าสามีออกเดินทางจากกรุงเทพ
ตั้งแต่เช้าเลยมาคนเดียวบอกนัดเพื่อนไว้
เจอกันตรงจุดที่เล่นพารามอเตอร์ที่เขื่อนป่าศักดิ์
ซึ่งปกติเขามาเล่นกันเป็นประจำทุกวันหยุดนะคะ

มันจะกลายเป็นครั้งที่ทำให้เธอต้องจากกับสามีไปตลอดกาล จากที่กรุงเทพมาหมายถึงว่ามากี่คนมากันเยอะไหมครับ อ่าแล้วมาเจอเพื่อนที่นี่ อ๋อมา มาเจอไหม อ๋อ ประมาณสิบโมง มาคนเดียวค่ะ ปกติจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ส่วน ใหญ่จะมาด้วย แต่วันนี้ครั้งนี้ไม่ได้มา เขาออกจากกรุงเทพมาเท้าเลยแล้วมาขึ้น
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่านะคะว่าตอนที่พารามอเตอร์กำลังบินอยู่เหนืออ่างเนี่ย
ก็เห็นได้ชัดแหละไม่ไกลจากตัวฝั่งห่างฝั่งเท่าไหร่
เห็นเลยว่าพารามอเตอร์มันเสียหลักเพราะว่ามีลมแรงค่ะ
แล้วก็เห็นทั้งสองคนทิ้งตัวลงมาจากพารามอเตอร์ที่อยู่ระดับสูงจากพื้นน้ำสิบเมตร
ชาวบ้านแถวนั้นพอเห็นปุ๊บอะเขาเอาเรือออกเลยนะ
ก็เลยไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บรอดมาหนึ่ง
แต่อีกหนึ่งคนเห็นว่าจมน้ำหายไป ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาหาค่ะ
เบื้องต้นเรื่องนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสภ.มะนาวหวานพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลพัฒนานิคมมาชนะสูตรพลิกศพ
ก็ไม่ได้พบเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกตินอกจากการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ
ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยนำร่างมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ